ค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับนักแสดงสาวเพลงกวิตาลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพี่อ้อยกาญจนานะคะ
หลังจากที่คบหาดูใจกับแฟนนุ่มนอกวงการมานานถึงสิบหกปี
ล่าสุดเมื่อคืนนี้ได้เลิกดีจูงมือสามีหนุ่มพัฒนัทพัฒน์
เข้าพิธีฉลองมงคลสมรสไปอย่างหวานชื่นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
ที่โรงแรมดุสิทธานีคือคู่นี้เนี่ยเขาคบหาดูใจกันมานานมากถึงสิบหกปี

จะบอกเลยนะว่าดิฉันอ่านบทสัมภาษณ์มา คือทางด้านสาวเพลงเนี่ยเขาบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยนะเห็นแบบนี้นะ
สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่วันแรกจนถึงเนี่ยสิบหกปีที่ผ่านมาเนี่ยคือรักเราไม่เก่าเลย
จนถึงวันนี้ก็ได้เมื่อวานนี้ได้เลิกดีนะคะเข้าสู่พิธีฉลองมงคลสมรสกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
หลายๆคนอาจจะเหมือนดิฉันหรือเปล่าไม่รู้คือดิฉันเนี่ยตกใจว่าคุณเพลงกวิตาเนี่ยเป็นลูกสาวคุณอ้อยกาญจนาอ้อยกาญจนา คือคือคุ้นหูอยู่แล้วแหละแต่ว่า ว่าอืม
คือใครคือคนนี้เลยนะคะดารานักแสดงรุ่นใหญ่ที่เราเห็นฝีไม้ลายมือทางการแสดงมานักต่อนักแล้วและนี่ต้อง บอกว่าเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นเลยก็ว่าได้ นะคือคุณแม่เนี่ยเป็นดารา คุณลูก ก็เป็น ดาราเช่น เดียวกันนะคะและที่สำคัญคุณแม่บอกเลยนะว่าแทบจะยกใอืมใช่ แล้ว ค่ะคุณ เจ้า บทบาท อืม ส่พานให้ กับฝ่ายชายเลยเพราะอะไรรู้ไหม่ เพราะว่า ฝ่ายชายเป็นคนดี มากดูแล ตัวของ ใชเพราะว่า ดี อืม ค่ะคุณ
คุณเพลงเองเนี่ยดีแล้วก็ดีต่อครอบครัวของเขาด้วยนะคะบันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความยินดีจริงๆค่ะ คุณผู้ชม